อีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวแต้วณฐพร
สำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ของเธอที่กำลังจะลงจอเร็วนี้
ว่าจะทำให้เรตติ้งของวิกพระรามสี่กลับมามีตัวเลขที่สวยงามอีกครั้งหรือเปล่า
ซึ่งในสถานะที่เธอถูกคาดให้เป็นนางเอกที่ต้องแหมพยุงเรตติ้งของช่องเลยเนี่ยนะคะ
แต้วก็เลยเผยถึงเรื่องนี้อย่างไม่ได้กดดันเลย
เพราะว่าสำหรับเธอแล้วการเป็นนักแสดงสิ่งที่ดีที่สุดคือฟิตแบ็คจากคนดูมากกว่า
แล้วก็ออกตัวด้วยว่าเธอเองไม่ใช่แม่เหล็กอะไรแค่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดก็เท่านั้นเองค่ะ
ไม่ใช่แต้วหรอกค่ะมันเป็นแบบด้วยความที่โปรดักชั่นของละครเรื่องนี้
แล้วก็ความตั้งตารอของคนมากกว่าที่ทำให้แบบว่าคนรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เรตติ้งเป็นยังไง

ไม่ใช่แค่แบบ ว่าจะต้องเป็นแบบ ตัวพระนาง เด่นท็อปอะไรอย่างนี้
คือทุกเรื่องเขาก็แบบอยากให้คนดูออกมาชอบอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่าง
แต้วว่าอาจจะด้วยจังหวะสถานการณ์หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องของแบบพฤติกรรมคนดูหรือเปล่า
ที่แบบอาจจะมีการเสพ ผลงานแบบนี้ที่เปลี่ยนไป
ตติ้งไม่ได้เป็นตัวตัดสินทุกอย่างเพราะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนก็สามารถไปดูย้อนหลังหรืออะไร
ซึ่งมันก็ไม่ได้นับรวมตรงนั้นในเรื่องของการที่แบบว่าจะพิสูจน์ได้ว่าคนดูไม่ดูอะไรอย่างนี้
ก็ต้องจับตารอดูนะคะสำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ล่าสุดของเธอว่าจะเปรี้ยงแล้วก็ปังขนาดไหน
ใช่หลายคนก็คาดหวังเอาไว้อยู่นะคะ